เหลือถึงนักการะมอบเที่ยว
มีการประเมินนะครับว่าในช่วงโอลิมปิก
จะมีชาวต่างชาติเดินทางไปเยือนนครริโอเดอร์จานิโร
ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมานครริโอเดอร์จานิโร

เพื่อรองรับการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก
โดยมีการทั้งปรับปรุงพื้นที่ทางวัฒนธรรม
รวมไปถึงปรับปรุงภูมิทัศน์อ่าวกวนนาบาร่า
โดยหวังให้นักท่องเที่ยวได้เห็นว่า
ที่รอให้ไปเยือนอีกหลายแห่งครับ
หลังการระเบิดทำลายทางด่วนยกระดับ
ทั้งเพื่อเป็นแหล่งแสดงและอนุรักษ์วัฒนธรรม
รวมถึงปรับปรุงภูมิทัศน์อ่าวกวนนาบาร่า
รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนในช่วงโอลิมปิก สองพัน
จตุรัสมาอูอาซึ่งแต่เดิมเคยถูกทางด่วนยกระดับบดบัง
เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกปรับปรุง
ปัจจุบันที่นี่นับเป็นจุดชมวิวอ่าวกวนนาบาร่า
ชมเรือเดินสมุทรที่จะทอดสมอในช่วงการแข่งขันโอลิมปิก
ที่จัดแสดงนิทัศกาลวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม
โดยอาคารพิพิธภัณฑ์บนท่าเรือเก่า
ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างล้ำสมัยโดยฝีมือสถาปนิกชาวสเปน
ซึ่งเปิดให้ชมตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา
โครงสร้างอาคารรูปทรงแปลกตาและการเป็นจุดชมวิวอ่าวกวนนาบาร่า
ถูกมองเป็นจุดแข็งของ Tomorrow Museum ยิ่งกว่านิทรรศการที่จัดแสดงอยู่ภายใน
ขณะที่ทางเดินคอนจิทางเดินไม้กระดานยาว สามจุดห้า กิโลเมตร
ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างใหม่สำหรับชมวิวและพักผ่อนริมอ่าวกวนนาบาร่าด้วยเช่นกัน
ทางเดินไม้นี้ถูกสร้างเข้าไปยังพื้นที่หลายแห่งที่ไม่เคยเปิดให้เข้าถึงอย่างสาธารณะมาก่อน

เอดูอาโด ปาอีส

อ่าวกัวนาบาร่าตั้งอยู่ข้างหลังทางเดินนี้ ครั้งหนึ่งที่นี่เคยถูกปล่อยทิ้ง
รวมถึงย่านตัวเมืองและพื้นที่ท่าเรือ ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นในวันนี้จึงถือเป็นมรดกจาก
ในระหว่างการแข่งขันโอลิมปิกจตุรัสมาอูอาและพื้นที่โดยรอบ
จะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการตั้งจอขนาดใหญ่เพื่อให้คนจำนวนมากร่วมชมการถ่ายทอดสดแข่งขันกีฬา
เพราะคนที่ไม่มีเงินมากพอจะซื้อตั๋วเข้าไปชมกีฬาในสนามแข่ง ก็สามารถมาร่วมลุ้นกันได้ที่นี่
เขาบอกว่ามันจะเป็นงานสังสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ และจะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับโอลิมปิก สองพันสิบเก้า
ทางเดินไม้เลียบอ่าวกวนนาบาร่ายังทอดผ่านโบสถ์สถาปัตยกรรมบารอกหลายแห่ง และตามเส้นทางยังมีโกดังเก่า แปด หลัง
ที่ถูกสร้างในศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งถูกปรับปรุงและเป็นพื้นที่การแสดงวัฒนธรรม
โกดังหมายเลขหกที่ถูกใช้เป็นพื้นที่ซ้อมการแสดงละครเวที
หนึ่งในนั้นคืออดีตท่าเทียบเรือวาลองโกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดที่ชาวแอฟริกันหลายล้านคน
ใช้เดินทางเข้ามายังบราซิลในฐานะธาตุ
ระหว่างการแข่งขันกีฬาได้รู้จักเมืองนี้มากขึ้นในอีกด้านหนึ่ง
นอกเหนือไปจากเป็นที่ตั้งของยอดเขาชูการ์โลฟ รูปปั้นพระเยซูบนยอดเขากอโกวาดู และชายหาดเลื่องชื่ออย่างโคปาคาบาน่า